กรณีสมคิดพุ่มพวงเป็นฆาตกรโหดฆ่าหลายศพต่อเนื่องเนี่ยนะคะ

นี่ก็เป็นฆาตกรโหดเหมือนกันนะคะแต่นี่มาเป็นตัวค่ะ
หมาไปรุมขย่ำเด็กนะคะ
น้องอายุสามขวบจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
เหตุการณ์เนี่ยทั้งสยดสยองแล้วก็สลดค่ะ
เกิดเหตุที่บุรีรำนะคะคือปู่กับย่าพาน้องไปกลางทุ่ง
จะไปหาน้ำหาท่าหาย่าเลี้ยงควายเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าจังหวะที่ปู่กับย่าเผลอ

ฆาตกรตัวนี้หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปเลยค่ะ
ตอนนี้ชาวบ้านหาตัวแต่ก็ยังไม่เจอนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณทุ่งนา
หมู่ที่สี่ตำบลโคกขมิ้นอำเภอพระพาชัย

โดยย่าเนี่ยก็คือคุณบุญชื่นประโคนอายุ สี่สิบเก้า ปี
เล่าบอกว่าหลานสาวคือน้องแตงกวาวัยสามขวบ
พ่อกับแม่น้องไปทำงานต่างจังหวัด
ก็เลยฝากให้ปู่กับย่าเป็นคนเลี้ยงดู
เมื่อวานนี้ตอนเย็นสักประมาณสี่โมงเย็นค่ะ
ย่ากับปู่เนี่ยได้พาน้องแตงกวาไปที่ทุ่งนา
เพื่อไปหาน้ำหาย่ามาเลี้ยงควาย
พอไปถึงจุดที่เลี้ยงควายก็บอกให้หลานรออยู่ตรงนี้นะ

ตัวปู่ก็ไปหาย่ามาให้ควายกิน
แต่พอตักน้ำกลับมาเท่านั้นแหละค่ะ
เอ้าหลานสาวหายไปไหน
ตอนนั้นย่าเนี่ยยังเข้าใจว่าหลานไปกับปู่
จากนั้นไม่นานปู่ก็กลับมาก็ถาม

ปู่ก็เข้าใจว่าหลานไปกับย่า
ถึงบางอ้อว่าหลานหายไป

จนกระทั่งไปพบ ว่า
หมาเนี่ยมันรุมกัดหลานแล้วนะคะ
ปู่วิ่งเข้าไปไล่หมา

ถูกกัดมีบาดแผลเวอะหลายจุด

ตรงจุดนี้เป็นจุดตายเลยนะ ใช่

ส่งที่โรงพยาบาลตอนนั้นแพทย์เองพยาบาลเอง
ช่วยกันปั๊มหัวใจนานนับชั่วโมง
แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะเพราะว่าไม่สามารถยื้อชีวิตน้องแตงกวา
เด็กหญิงวัยน่ารักวัยน่ารักสามขวบเอาไว้ได้
ทีนี้ เราก็ถามปู่ปู่บอกว่าหลานเนี่ย น่าจะ เสียชีวิตตั้งแต่จุดเกิดเหตุแล้ว
ย่าเองก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคนในครอบครัวเสียใจเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของน้องแตงกวา
เด็กอายุสามขวบกำลังอยู่ในวัยช่างพูดช่างจา
กำลังน่ารักเลยแต่ต้องมาตายเพราะหมาตัวเดียวเนี่ยค่ะ เห็นหลานไหมบอกไม่เห็นหรอกช่วยหาหลานน้อยหลานหายไม่รู้หายไปไหนแล้วก็พากันวิ่งตะโกนหาฉันก็หาแต่ตามตามริมน้ำนึกว่าหลานจะลงน้ำปู่ก็เดินหาตรงตามทุ่งนาพอมองไปเห็นหมาก็กำลังเหวี่ยงหลานอยู่กัด
ออกมาเขาก็วิ่งอุ้มหลานออกไป คนที่เสียใจไม่แพ้ย่ากับปู่ก็คือคนที่เป็นแม่บังเกิดเกล้าของน้องแตงกวานะคะ
นางสาวเจนจีราพร
ไพรนรินอายุ ยี่สิบแปด ปี เล่าบอกว่าไม่คาดว่าเหตุการณ์แบบนี้
จะมาเกิดขึ้นกับลูกสาวของตัวเองเพราะว่าเมื่อสี่วันที่ผ่านมา
จะรับลูกสาวไปเยี่ยมยายที่นอนป่วยติดเตียงที่จังหวัดสุรินท
แล้วก็นำมาส่งปู่กับย่าให้เลี้ยงต่อครั้งนั้นแหละค่ะเมื่อสี่วันที่แล้วเนี่ยนะคะ
เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นหน้าลูกสาวที่ได้กอดลูกสาวเพราะฉะนั้น
แม่ของน้องแตงกวาบอกว่าอยากให้เจ้าของหมาตัวนี้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ไม่อยากให้ลูกตายฟรีแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมดูข่าวแล้ว
คิดตามนะคะคุณแม่บอกว่าอยากฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกมีหลานวัยกำลังน่ารักวัยกำลังสนแบบนี้นะคะ
ดูแลอย่างใกล้ชิดอย่าให้คลาดสายตาเพราะเพียงเสี้ยววินาที
นั่นหมายถึงชีวิตของน้องอาจจะเกิดเหตุเหตุการณ์แบบนี้
กับครอบครัวคุณก็เป็นไปได้นะคะตอนนี้ครอบครัวของน้องแตงกวา
ไปพูดคุยกับเจ้าของหมาแต่เจ้าของก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่หมาของตัวเอง อ่า
แสดงความเสียใจด้วยนะคะไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น